วันนี้แจกยาสมุนไพรสำหรับรอบเดือนของเดือนพฤษภาคม

วันนี้กำหนดในเพจคนรักหมอแสง
บอกว่าจะแจกสี่โมงครึ่งจนถึงหกโมงครึ่งตอนเย็น
ให้ผู้ป่วยเก่ามารับเอง
หลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมหกโมงครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่ง
เป็นผู้ป่วยเก่าที่มารับแทนแล้วก็พักแป๊บหนึ่ง

เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสามผู้ป่วยใหม่มารับเอง
แล้วก็ตีสามเป็นต้นไปผู้ป่วยใหม่มารับแทน
ก็ย้ำด้วยนะต้องเป็นผู้ป่วยที่แข็งแรงพอที่จะมารับ
ให้มารับแต่ถ้าเกิดไม่แข็งแรงพอคือให้ญาติมารับ
เพราะว่าต้องต่อแถวยาวรอนานด้วยนะคะ
สมุนไพรกันข้ามคืนเหมือนในทุกเดือนแหละครับ
ต้นเดือนแบบนี้ก็จะมีการแจกกัน
แต่ว่าที่สำคัญที่หลายคนจับตามองว่าหมอแสงจะแจกต่อหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้นะทางตำรวจที่สพปราจีนบุรีที่เขารับลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานในการให้ผู้ป่วยและญาติผู้ป่วย
เอาไปแสดงต่อหมอแสงเพื่อจะรับสมุนไพรใช่ไหมครับ
ก่อนหน้านี้เขามีการประกาศออกมาก่อนบอกว่า
สำหรับใครที่จะลงบันทึกประจำวันสำหรับการรับสมุนไพรเดือนมิถุนายน

ขอให้ตรวจสอบจากเพจคนรักหมอแสงก่อน
ว่าจะเปิดให้มีการลงบันทึกประจำวันหรือไม่

สัญญาณว่าหมอแสงจะไม่แจกเดือนมิถุนายนหรือเปล่า
แต่ตอนนี้ปรากฏว่าทางสพปราจีนบุรีนะฮะ
เปิดโอกาสให้คนลงบันทึกประจำวัน

ใช่เดี๋ยวเราบอกรายละเอียดคุณผู้ชมนะคะ

เมื่อวานี้ที่สพปราจีนบุรีนี่แหละครับ
ก็มีทั้งผู้ป่วยมะเร็งทั้งเก่าและใหม่

ทยอยเดินทางไปลงบันทึกประจำวัน

เพื่อขอรับสมุนไพรนะครับ
หลังได้รับใบบันทึกประจำวันแล้ว
ก็ออกเดินทางหาที่พักกันก่อนนะ
เมื่อวานนี้เพราะว่าคืนเมื่อวานจะต้องนอนกันก่อน
และวันนี้จะต้องอยู่กันทั้งวันนะครับ

ไปหาที่พักตามสถานที่ต่าง
โดยบางที่เขาจัดไว้ให้ไงคุณอย่างเช่นที่วัดนะครับ
เพราะว่าโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทในพื้นที่
ถูกจับจองจากผู้ป่วยรายเก่าจนหมดแล้วนะครับ

จากการตรวจสอบพบว่าผู้ป่วยพร้อมญาติส่วนใหญ่
เดินทางมาจากจังหวัดที่ห่างไกล
แล้วก็จากการลงบันทึกประจำวันตั้งแต่วันแรก
จนถึงล่าสุดจำนวนกว่า สองหมื่น บาท

ก็เป็นคนไข้เก่ากว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คน

แล้วก็คาดว่ามีผู้ป่วยไปลงบันทึกประจำวัน

ส่วนบรรยากาศที่วัดบางคางตะวันวัดโบสถ์นะคะ
มีผู้ป่วยแล้วก็ญาติไปจับจองพื้นที่สาราวัดเป็นที่พักผ่อน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
ไม่มีที่พักอาศัยก็ต้องอาศัยวัดเป็นที่พัก

จัดอาหารเอาไว้บริการให้ฟรี
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีรถรับส่งผู้ป่วยฟรีอีกด้วยนะ
ส่วนผู้ป่วยเองก็บอกว่าหลังจากที่กรมการแพทย์
ออกแถลงการเรื่องยาสมุนไพรบำบัดมะเร็งของหมอแสง
ไม่สามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้

ตัวผู้ป่วยก็ไม่ได้คิดว่ายาหมอแสงไม่ดีนะ

ก็มีวิธีการรักษาคนละแนวอยู่แล้ว

ด้านของนางจิพักสมลสันทัศน์

ผ่าตัดแล้วก็ทำคีโมฉายแสง
จากนั้นมันลุกลามมาที่ตับนะครับ

ตัวเธอเองคิดว่าดีก็เลยมาครับ

ก็พบว่าค่าเลือดนั้นดีขึ้นนะครับ
เป็นเป็นมะเร็งเต้านมตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะคะ
แล้วก็ได้ผ่าตัดตัดออก
แล้วก็คีโมฉายแสง
ก็ทำตามขั้นตอนของ ทางโรงพยาบาลรัฐบาลหลวงครบ

แต่ปรากฏว่ามันก็ยังลุกลาม
ทีนี้ก็มีแพทย์ทางเลือก
คิดว่าตัวเองคิดว่าดีก็เลยมาค่ะ

โอเคค่ะค่าเลือดอะไรก็ดีหมดค่ะ
เช่นเดียวกับนางสาวรัชนีจันศรีเมืองนะครับที่เดินทางมาจากลำปางนะครับ
ก็บอกว่าเธอก็ทานสมุนไพรของหมอแสงมาอย่างต่อเนื่อง
อาการของโรคที่เคยซุดก็ดีขึ้นเรื่อยนะครับ
ทีนี้พอได้ฟังคนที่มารับสมุนไพรของหมอแสงแล้วบอกแบบนี้แล้ว
เพราะว่าคนที่มารับสมุนไพรเองก็รู้นะว่ากรมการแพทย์เนี่ยคือมี
ข้อมูลออกมาก่อนหน้า นี้ว่าเอ๊ะมันจะรักษาเซลล์มะเร็งไม่ได้หรือเปล่า แต่ทีนี้ค่ะมาฟังทางด้านหมอแสงบ้าง หมอแสงบอกว่าพอรู้แบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกเครียดเหมือนกัน แต่หนึ่งอย่างเลยที่ห่วงมากกว่าคือห่วงประชาชน ครับครับ อืม
ห่วงว่าคนที่ฝากความหวังกับสมุนไพรของหมอแสงเนี่ยก็เลยอยากจะแจก
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าขอบคุณสำหรับคนที่มาแก้ต่างให้เรื่องของสมุนไพรของหมอแสง
มันคือสมุนไพรนะจะให้เห็นผลปุบปับเหมือนยาปฏิชีวนะมันก็คงจะไม่ใช่
ฟังเสียงหมอแสงพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
คนกินยามาเป็น อะไรนะตัวประกันอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นหรอก สิ่งไหนที่ทำแล้วคนมีความสุขเราก็จะทำเราก็แค่ไอ้หมอพื้นบ้าน คนเดียวต่อสู้ด้วยคนเดียวยังดีหรอกยังมีส่วนอื่นที่เข้ามาช่วยนะครับไม่เป็นไรเราแจกต่ออยู่แล้ว
ทีนี้ปัญหาของเรื่องของการจราจร เพราะ ว่า โอ้ โหคนมาทีเนี่ยนะคะ คือเต็มพื้นที่ไปหมดเลย ก็มีการจัดระเบียบเรื่องของการจราจรใหม่ ก็คน เยอะ ครับ ใช่ฮะ
จากเดิมเนี่ยนะคะคือรับยาเสร็จแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันเลย ก็เปลี่ยนเป็นเปิดให้ลงประจำวันก่อน ในวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนนะคุณผู้ชม
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มการ จัดระเบียบแบบนี้ มันช่วยเรื่องของการจราจรความแออัดได้ด้วยครับอะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าธรรมดาคนที่มารอรับยาในงวดเดือนนี้แล้ว

เขาก็จะรีบไปลงบันทึกประจำวันไว้เลย
เพื่อจะได้ให้เอาใบเนี่ย
ตัวไว้มารับยาของเดือนมิถุนายน
แต่ทีนี้ทางคุณหมอแสงเองทางเจ้าหน้าที่เองบอกว่า
อย่าเพิ่งมาลงบันทึกประจำวันในตอนนี้
มาลงอีกทีก็คือช่วงปลายเดือนดีกว่า
สักวันที่ ยี่สิบ ใช่ไหมตามกำหนดการคือวันที่ ยี่สิบ
ถึงวันพุธที่ สามสิบ พฤษภาคม
ถึงจะลงบันทึกประจำวันกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วก็ยืนยันนะคะว่ามิถุนาก็ยังแจกอยู่

ทำไมต้องไปลงบันทึกประจำวันนะรักสมุนไพรเฉยไม่ได้เหรอ
ลงบันทึกประจำวันเหมือนเป็นการยืนยัน
คือเราสมัครใจในการมารับยาสมุนไพรเอง

คือมันจะไม่ได้มีไปเรื่องถึงคดีความ
ไปฟ้องร้องกันถึงหมอแสงก็เลยต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
เหมือนเวลาคนไข้หรือว่าเราจะถูกผ่าตัดเนี่ยเนอะ

ค่ะก็ต้องติดตามกันต่อในเรื่องนี้
เดือนหน้าก็จะมีแจกกันด้วยนะคะ